คุณผู้ชมคะจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการเมือง

เป็นคลิปคุณครูหัวร้อน

เด็กไม่ส่งการบ้านเด็กไม่ส่งงาน
ก็เลยปาสมุดเครื่องสมุดนักเรียนทิ้ง
แล้วก็เอาสมุดไปฟาดหัวนักเรียนผู้ชายด้วย

โอ้โหนี่สมุดปลิวเลยค่ะ

พอตรวจงานนักเรียนเสร็จแล้วก็โยนสมุด

อาการของคุณครูนี่คือดูโมโหมากแล้วนี่ค่ะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
เขามีการเปิดเผยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนมันจาศึกษา
อำเภอมันจาคีรี รองผอก็คือรองวิเชียรชาโนศรีเนี่ยบอกนะ บอกว่าเรียก ยัง
ทราบเรื่องแล้วใช่ไหม ทราบเรื่องแล้วใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเรียกครูคนนี้
มาสอบถามแล้วซึ่งก็ได้ความแบบนี้ค่ะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
เมื่อวันจันทร์ค่ะหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยคุณครูผู้หญิงคนนี้
สอนวิชาภาษาไทยเด็กเด็กนักเรียนเนี่ยคือเด็กชั้นมห้าทับสี่
ตอนที่คุณครูตรวจงานปรากฏว่ามันมีเด็กที่ส่งงานไม่ครบแล้วเด็กบางคนนะ
ไม่ส่งงานเลย ตัวคุณครูเนี่ยตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการสอนมาก แล้วพอเด็กไม่สนใจแบบนี้ครูก็โมโห แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ ทีนี้ทำยังไงล่ะคะ
เราก็ถามไปที่รองผอเบื้องต้นเนี่ยทางฝ่ายบริหารก็มีการตักเตือนคุณครูคนนี้แล้วนะคะแล้วไม่ให้คุณครูคนนี้สอนภาษาไทยห้องม ห้าทับสี่ละให้ครูคนอื่นเนี่ยมาสอนภาษาไทยแทนแล้วก็เตรียมจะส่งผลการสอบสวนข้อเท็จจริงไปยังต้นสังกัดคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นขอนแก่นเขตยี่สิบห้าเพราะว่าจะต้องพิจารณาเรื่องของบทลงโทษต่อไป นอกจากคุยกับรองผอ.แล้วนะ
ผู้ชม เราก็ได้ข้อมูลจากนักเรียนผู้หญิงที่ถ่ายคลิป เด็กนักเรียนเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยบอกเพื่อนให้ถ่ายคลิปเอาไว้ เห็นว่าครูเนี่ยทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่เด็กๆเนี่ยบอกว่าอ้าวก็ไม่ได้ส่งงาน แล้วแล้วทำไมครูต้องโมโหขนาดนี้ เลยครับ ให้เพื่อนเนี่ยถ่ายคลิป แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงใน ไอ จี Story เอาฟังเสียงของเด็กหน่อย

ที่สั่งไปทำไมไม่ส่ง นะอยากให้เด็กเนี่ยรับผิดชอบนะฮะ อืม ใช่แต่ว่ามุมเด็กนะเด็กก็บอกว่าอยากให้ครูเนี่ยใจเย็นลงกว่า นี้ คือรู้แหละว่าครูหวังดีรู้ว่าครูตั้งใจสอนแต่ว่าครูไม่อยากแสดงไม่อยากให้ครูแสดงพฤติกรรมแบบนี้ แล้วเด็กๆเขาก็บอกนะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พวกหนูก็จะตั้งใจเรียนเออ ใช่ครับ ครับ